คุณผู้ชมคะตอนนี้ถึงแม้ว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยยังคงร้อนอยู่

อย่างที่โคราชเนี่ยชาวโคราชเขาก็บอกว่าร้อนเหมือนกันนะฮะ

ก็เลยขอคุณยายบอกร้อนแบบนี้

มือหนึ่งผูกเชือกไว้ยายก็จับไว้
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้น
เพราะเชือกที่ผูกไว้กับมือของหลานชายเนี่ย

ร่างของหลานดิ่งลงไปในน้ำเลยค่ะ

ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพกระชอน
ประสานไปที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งค่ะ
เสริมแรงให้ช่วยกันลงหาสักประมาณสามสิบนาที

เด็กชายพิสิทธิ์จันทรศรีอายุสิบเอ็ดปีนะคะ
ยายของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าบอกว่าช่วงปิดเทอม
หลานชายที่เรียนหนังสืออยู่ที่ขอนแก่น

ก่อนเกิดเหตุตนกับหลานชายออกไปที่ทุ่งนา
ระหว่างนั้นหลานชายบ่นว่าร้อนนะยาย

ในคลองส่งน้ำชนรับประทานตามภาษาเด็ก
แต่คุณยายก็ห้ามไว้เพราะรู้ว่าหลานว่ายน้ำไม่เป็น
แต่หลานชายก็ยังอ้อนคุณนึกออกไหม
หลานอ้อนยายยายก็ใจอ่อนเล่นก็เล่น
วิธีการของยายคือใช้เชือกมัดที่ข้อมือหลานไว้นะคะ
แล้วให้หลานลงไปเล่นในน้ำ
แต่อยู่ดีสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เชือกมันดันหลุดจากมือของหลาน
ทำให้หลานชายจมน้ำไปต่อหน้าต่อตานะคะ
คุณยายก็เลยรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ส่วนหนึ่งมาช่วยกันงมหา

ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยค้นหาสุดท้ายนี่ค่ะ
พยายามเท่าไหร่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องไว้ได้นะคะ
จากนั้นตำรวจก็มอบร่างให้กับกู้ภัย
เพื่อส่งศพไปชนะสูตร
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แล้วก็มอบศพให้กับทางครอบครัว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ

เอาเลยนะฮะดูข่าวนี้เป็นอุทหรณ์
ไม่เอาเลยนะทั้งวิธีการทั้ง
ไม่ได้โอ้ถึงเวลาท่านช่วยไม่ทัน